คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของงานบุญของเรื่องการกุศลเนี่ยนะคะ

เนื่องมาจากการผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดทำขึ้นเนี่ยนะคะ
มีเจ้าของร้านหนังสือและเครื่องเขียนชื่อดังที่จังหวัดลำปางค่ะ

ซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้นะคะ

เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้
พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผ่านหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้นะคะ

ตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในจังหวัดลำปาง
เปิดเผยถึงการนำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
มอบให้แก่สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษา
ตามอัธยาศัยหรือกศนจังหวัดลำปางค่ะ
เพื่อไปมอบไปแจกจ่ายตามศูนย์กศนทั้งสิบสามอำเภอ
โดยนางพิมธิดาบอกว่า
ต้องการทำประโยชน์เพื่อสังคมและส่งเสริมการศึกษา
รวมทั้งเป็นการแสดงความจงรักภักดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ทำให้ดิฉัน รู้สึกดีใจมากค่ะว่าสิ่งนี้ ได้ร่วมกันกับไทยรัฐนะคะ ร่วมกันยังไง
เชื่อว่าเป็นการมอบคืนให้กับประชาชนที่เป็นของที่สูงค่ายิ่งมันเกินค่าสิบบาทนะคะหกสิบสี่หน้า มาติดต่อแล้วก็ยังบอกเลยค่ะว่าขอให้มีจำหน่ายนะจะได้จะได้มาซื้ออีกค่ะนี่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ
ปลื้มใจฉันทำการค้ามาก็มองว่าเราไม่ใช่เรื่อง
การเอากำไรมันเป็นการดำรงอยู่เป็นอาชีพและเป็นเทค
เมื่อถึงเวลาเราก็จะต้องคืนสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของเราค่ะ
นี่คือสาเหตุนี่คือเหตุนะคะเหตุจูงใจค่ะ
ซึ่งดิฉันมองว่าปลื้มใจค่ะ
มันก็เป็นการทำสิ่งดีๆนะคะอีกอีกเรื่องหนึ่ง
โดยเฉพาะได้ทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ร่วมไปกับไทยรัฐค่ะ
ที่ได้ผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเล่มนี้
เพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีโอกาสได้อ่านเรื่องราวของพระเจ้าแผ่นดิน
ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอดไป
โดยไทยรัฐฉบับพิเศษนี้เป็นการผนวกหนังสือพิมพ์
เพื่อให้ผู้อ่านได้รับรู้ประสบการณ์การรับชมแสงสีเสียงและสื่อประสม
ในรูปแบบคลิปวีดีโอภาพแกลลอรี่อิเมอร์ซีฟกราฟิกที่สวยงาม
ไปพร้อมกับการอ่านหนังสือพิมพ์ใต้ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเลยนะคะ